เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาทางการเกาหลีเหนือเพิ่งจะล้มเหลวจากการทดสอบขีปนาวุธครั้งใหม่นะครับ
ซึ่งนักวิเคราะห์รวมถึงทางการเกาหลีใต้ก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นคำสั่งของนายคิมจองอุน
ที่ต้องการเร่งพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์ครับ
ทางการเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเกาหลีเหนือเพิ่งล้มเหลวในการทดสอบขีปนาวุธรอบล่าสุดบริเวณชายฝั่ง
ตะวันออกของประเทศเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับ
ซึ่งแม้จะไม่มีการยืนยันว่าขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือทดสอบในครั้งนี้เป็นชนิดใด
แต่ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นขีปนาวุธมูซูดาน
ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่เพิ่งทดสอบและล้มเหลวไป สาม ครั้งเมื่อเดือนเมษายน
วิเคราะห์มองว่าการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือครั้งล่าสุดเป็นเรื่องผิดปกติ
จากเกิดขึ้นในเวลากระชั้นชิดเกินไปกับการทดสอบที่เคยผิดพลาดมาแล้วเมื่อ สอง เดือนก่อน
อดคล้องกับกองทัพเกาหลีใต้ที่ประเมินว่าการทดสอบขีปนาวุธเกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงหลัง
อาจจะเป็นคำสั่งของในคิมจองอุ่นผู้นำสูงสุดที่ต้องการทดสอบหัวรบนิวเคลียร์
ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กองกำลังป้องกันตนเองเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอดเวลา
เช่นเดียวกับสื่อญี่ปุ่นที่รายงานว่าทางการญี่ปุ่นสั่งการให้เรือพิฆาต
รวมถึงเครื่องยิงต่อต้านขีปนาวุธเตรียมความพร้อม
ยิงสกัดยุทธโปรกรณ์ใดก็ตามถ้ามีเป้าหมายมุ่งสู่ญี่ปุ่น
จากก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นกังวลมาโดยตลอด
ความเสี่ยงที่เกาหลีเหนืออาจตั้งใจยิงขีปนาวุธโจมตีญี่ปุ่น
รวมถึงความกังวลจากความผิดพลาดของขีปนาวุธเกาหลีเหนือ
อาจระเบิดเหนือน่านฟ้าสร้างความเสียหายให้กับญี่ปุ่นได้